ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันนะคะ ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมติดตามบรรยากาศของประชาชนที่
ถึงเวลานี้ก็ยังมีบางส่วนทยอยเดินทางไปที่สนามหลวงอยู่นะคะ
แล้วก็ที่จุดคัดกรองหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ก็มีประชาชนทยอยเดินทางมา
ท้ายแถวเนี่ยล่าสุดก็ทอดยาวถึงถนนราชดำเนินกลาง
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ
รายงานจากบริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยนะคะเชิญค่ะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะก็จะครบกำหนดเวลาค่ะที่ทางสำนักพระราชวังนะคะ
จะปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้มีประชาชนค่ะทยอยเดินทางเข้ามากันอย่างต่อเนื่อง
ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นไม่ย่อท้อนะคะแม้จะต้องรอคอยและต่อแถวเป็นระยะเวลายาวนาน
โดยบริเวณจุดคัดกรองหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์นะคะ
ก็ได้มีประชาชนเดินทางเข้ามาต่อแถวทอดยาวจนถึงถนนราชดำเนินกลาง
ซึ่งประชาชนที่เพิ่งเดินทางมาถึงเวลานี้นะคะ
ก็จะต้องเดินทางผ่านถนนดินสอค่ะ
เพื่อที่จะมาต่อท้ายแถวที่บริเวณถนนราชดำเนินกลางแห่งนี้

ก็ได้เร่งระบายประชาชนให้เข้าไปยังด้านในอย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกันกับที่บริเวณจุดคัดกรองอีกจุดนะคะ

ก็ได้มีประชาชนค่ะเดินทางมาต่อแถวกันเป็นจำนวนมาก
แต่ก็ไม่ได้มีการสะสมบริเวณจุดคัดกรอง
ขณะที่การจราจรบริเวณถนนราชดำเนินกลางนะคะ

เนื่องจากมีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามานะคะ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัย
รวมถึงการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ค่ะ
นางสิริภากิติพัฒนานนท์นะคะ

ได้มาต่อแถวเป็นครั้งที่หกแล้วนะคะ
ซึ่งในครั้งนี้ค่ะก็คิดว่าน่าจะยาวนานมากกว่าทุกครั้ง

ตั้งใจจะอดทนรออย่างเต็มที่
เพื่อที่จะได้เข้าไปในพระบรมมหาราชวังเป็นครั้งสุดท้าย

เพราะว่าถึงวันพิธีพระราชทาน
เราไม่แน่ใจว่าเราจะได้เข้ามาหรือเปล่าซาบซึ้งใน พระมหากรุณาธิ
คุณที่ท่านได้ทำมาเยอะแล้วเรามาแค่นี้เราถือว่าน้อยมาก สำหรับที่ท่านทำมาให้เราขนาดนี้ค่ะ ด้านนายณัฐพงศ์กรีบศรีเจ้าหน้าที่ควบคุมจุดคัดกรอง
รัตนโกศิลป์สะพานหนึ่งเปิดเผยค่ะว่า
วันนี้นะคะมีประชาชนหนาแน่นกว่าทุกวันที่ผ่านมา
จึงทำให้มีการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ตามจุดต่าง

เพื่อให้ง่ายต่อการคัดกรองและตรวจค้นอาวุธ
โดยเจ้าหน้าที่นะคะจะปิดประตูจุดคัดกรองในเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ค่ะ
จะปิดตั้งแต่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.
แต่เดิมทีเนี่ยเริ่มเริ่มเดิมทีเนี่ยประชุมกันเนี่ยปิดทุ่มครึ่ง

ได้กราบจะดึกแค่ไหนเช้าแค่ไหนก็ได้กราบ
เพื่อรองรับประชาชนที่อาจจะเจ็บป่วยหรือเป็นลม
รวมถึงได้จัดเจ้าหน้าที่นะคะคอยดูแลท้ายแถวของประชาชน
เพื่อป้องกันการแทรกคิวด้วย
สำหรับวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันสุดท้ายค่ะ
ที่ได้เปิดให้ประชาชนนะคะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
เจ้าหน้าที่เองนะคะก็คาดว่าจะมีประชาชนนั้น
หลั่งไหลเข้ามากันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืน
โดยเจ้าหน้าที่เองนะคะก็จะพยายามนะคะ
ให้ประชาชนที่มาเฝ้ารอนั้นได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพกันทุกคน
แม้ว่าจะต้องใช้เวลายาวนานไปจนถึงวันพรุ่งนี้เช้าก็ตาม

รายงานจากบริเวณท้ายแถวถนนราชดำเนินกลางค่ะ
ขอบคุณครับคุณพลอยสจีครับ